สวัสดีครับในวันนี้เรามาเจอกันในวันที่กลางวันยาวที่สุด
จะพบว่าถ้าเกิดไปอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ
จะทำให้เราสามารถให้จะมองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สังเกตว่าพอดวงอาทิตย์กำลังใกล้ตกจะมีการทะยานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่โลกของเราในบริเวณซีกโลกเหนือก็จะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ
แน่นอนครับฝั่งตรงกันข้ามซีกโลกใต้ก็จะคือเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ
กลางคืนก็จะยาวนานที่สุดในรอบปีนะครับ
ปกติโลกของเราจะมีวันสำคัญเหล่านี้ทั้งหมด สี่ วันด้วยกัน
ซึ่งสี่วันนี้ก็จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของเรา
ก็เป็นผลพวงมาจากการที่โลกของเราทำมุมเอียง ยี่สิบสามจุดห้า องศาแนวแกนโลก
แล้วก็มีการโคจรรอบดวงอาทิตย์ทำให้แนวตั้งฉากของดวงอาทิตย์มาตั้งฉากในแต่ละจุดของโลกของเราแตกต่างกันออกไป
แบบนี้เองเนี่ยนะครับทำให้โลกของเราครับสามารถที่จะแบ่งวันหลักเป็น สี่ วันด้วยกันนะครับ
วันทั้งสี่วันก็จะมีวันที่กลางคืนกับกลางวันยาวเท่ากันก็คือวันวสันตวิสุวัตกับอีกหนึ่งวันก็คือวันศาสทวิสุวัต
ส่วนวันครีสมายันกับวันหิมายันก็จะเป็นวันที่กลางวันยาวนานที่สุดแล้วก็กลางคืนยาวนานที่สุด
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่บอกให้รู้ว่าสถาปัตยกรรมแห่งนี้เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในสมัยโบราณนะครับที่บอกว่า วันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงฤดูนะครับจะขึ้นตรงกลางแบบนี้
นะครับแน่นอนเมืองไทยของเรามีผลอย่างไรนะครับนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากวันนี้เนี่ยนะครับดวงอาทิตย์จะค่อยๆทำมุมตั้งฉากในแนวที่ต่ำลงมา
นะครับแล้วก็จะมาตั้งฉากกับเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมสิ่งที่ตามมาหลังจากที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากก็คือ
ร่องฝนตัวการที่ทำให้เกิดฝนตกชุกเหมือนในช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมานี่คือสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไป
นะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ